มาดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุนะคุณผู้ชม
ขับรถกระบะไปพร้อมกับภรรยาจะเอาของไปส่งที่หนองบัวลำพูนะคะ
ครับ ปรากฏว่าขับอยู่ดีๆรถของตัวเองเนี่ยไปชนท้าย
รถบรรทุกพ่วงแล้วกระเด็นตกลงไปที่คลองข้างทางได้รับบาดเจ็บนะคะ
เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
บนถนนมิตรภาพขาขึ้นมุ่งหน้าจังหวัดขอนแก่น
พื้นที่ตำบลตะจันทร์อำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

ขับรถกระบะมากับภรรยาบรรทุกสินค้ามาค่ะ
เพื่อจะนำของไปส่งให้กับลูกค้าที่หนองบัวลำพู
แต่จังหวะขับมาพอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
มีรถพ่วงขับอยู่ด้านหน้า
จู่รถกระบะของคุณเขาค้อค่ะก็ขับไปชนท้ายรถพ่วง
ชนเต็มเต็มเลยนะคะ แล้วรถเนี่ยก็เสียหลัก ครับ
ทำให้รถตกไปอยู่ที่คลองข้างถนน
แต่เคราะห์ดีนะคะว่าตอนนั้นเนี่ยเห็นไหมฮะ
จังหวะที่ลงไปแบบนี้ค่ะ
เพราะดีที่ระดับน้ำไม่ลึกก็เลยทำให้
รถเนี่ยมันไม่จมลงไปเต็มคัน
ทั้งคุณเขาค้อทั้งภรรยาออกไม่ได้ทันนะคะ
ส่วนสินค้าที่บรรทุกมาด้วยจมน้ำ
แล้วก็กระเด็นเกลือนเต็มถนนเลยค่ะ
ส่วนเขาค้อกาแล็กซี่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ภรรยาฟกช้ำตามร่างกายไหล่ซ้ายเจ็บค่ะ
กู้ภัยฮุกสามหนึ่งรีบนำตัวทั้งสองคนส่งโรงพยาบาลนะคะ
ส่วนคนขับรถบรรทุกพ่วงชื่อว่าคุณกิติศักดิ์นารีรักษ์อายุ สามสิบสอง ปี
ยืนรอให้การกับตำรวจเล่าบอกว่าตนเองก็ขับรถมาตามปกติ
จู่ได้ยินเสียงโครม บริเวณท้ายรถพ่วง อืม
พอมองไปก็เห็นว่ามีรถกระบะมาชนท้ายแล้วนะคะ
น่าจะชนแรงนะดูจากหน้ารถของพี่เขาคอเนี่ยนะ
ใช่ค่ะชนแรงค่ะพอชนเสร็จปุ๊บก็เสียหลักตกลงไปข้างทาง
ทีนี้ตัวเองก็เลยจอดค่ะจอดแล้วก็รีบลงมาดู

เบื้องต้นสอบถามคุณเขาค้อกาแล็กซี่เล่าบอกว่า
คือตัวเองมองไม่เห็นจริงว่ามีรถบรรทุกพ่วงวิ่งอยู่ด้านหน้า
ก็เลยเป็นเหตุให้รถของตัวเองเนี่ยพุ่งไปชนท้ายเข้ากับรถบรรทุกพ่วงนะคะ
แต่เคราะห์ดีตนเองกับภรรยามีสติก็เลยช่วยเหลือตัวเองออกมาจากรถได้ก่อน
ก่อนที่พลเมืองดีแล้วก็หน่วยกู้ภัยจะมาช่วย
แล้วก็จะบอกว่าโชคดีซ้ำสองคือได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ภรรยาเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่แขนข้างซ้ายส่วนรถพังยับค่ะ
ทีนี้เราก็ถามคุณเขาคอว่าเอ๊ะเหมือนที่พี่เบิร์ตบอกอะ
ชนสยับสักขนาดนี้แต่เอาชีวิตรอดมาได้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ย
เชื่อเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมแขวนหลวงพ่ออะไรไหม
เขาบอกว่าเขาเชื่อเรื่องของบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่ตนและครอบครัวนับถือเป็นอะไรเดี๋ยวฟังเสียงพี่หน่อยค่ะ มีหลวงพ่ออะไรไหมคะของหลวงพ่อ ว่าผมผมอุบไว้ก่อนไม่เปิดเผยได้ไหมครับ ผมมีของดีครับนะ ครับครับผมครับ พอดีชาวบ้านแถวนั้นเขามาช่วยผมดึงออกจากรถครับ เชื่อว่ามีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่
ก็เลยไม่รู้เลยว่าของดีพี่เขาค้อคืออะไรนะ